ส่วนศูนย์ฝึกของกีฬาเรือพายตอนนี้ก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อนอกจากจะจัดการแข่งขันแล้วก็ยังเป็นการพัฒนายาวชน
เพื่อต่อยอดขึ้นสู่ทีมชาตินะครับติดตามจากรายงานครับ
ฝึกกีฬาเรือพายคลองไผ่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลราว แปดร้อย ล้านบาท
ส่วนเฟสต่อไปจะว่ากันด้วยเรื่องของสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
เช่น ศูนย์ฟิตเนส ร้านอาหาร ระบบไฟฟ้า น้ำประปา
ซึ่งคาดว่าเฟสที่สองจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้
ส่วนเฟสสุดท้ายจะเป็นการสร้างสนามสลาลมที่มีมาตรฐานระดับโอลิมปิกเลยทีเดียว
โดยศูนย์ฝึกแห่งนี้หากสร้างเสร็จสมบูรณ์ครบทุกเฟส
จะกลายเป็นสนามชั้นนำระดับนานาชาติที่สามารถรองรับการแข่งขันระดับโลกได้ทุกประเภท
ส่วนประกอบทรีย์ล้อนหรือฉลาด
สำหรับ ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายแห่งนี้
นะครับก็จะสามารถรองรับการจัดการแข่งขันระดับโลกนะครับในหลายรายการด้วยกัน
ซึ่งคาดว่าจะมีประเทศต่าง
เขาร่วมกันแข่งขันมากกว่า สี่สิบ ประเทศ
มีมวลนักกีฬามากกว่าประมาณ สามพัน คน

เราก็จะรองรับการจัดการแข่งขันระดับเอเชีย
นะครับในหลายรายการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรือแคนูคายักนะครับ

ซึ่งสนามแห่งนี้นะครับเราได้พัฒนาบุคลากรของเรา
ในการที่จะรองรับการจัดการขันทุกประเภท
ที่เป็นตั้งแต่ระดับเอเชียจนถึงระดับโลกขึ้นไป

นอกจากจะใช้จัดการแข่งขันกีฬาเรือทุกประเภท
ทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติแล้ว
ยังเป็นศูนย์ฝึกที่ใช้สำหรับเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติอีกด้วย
เมื่อนักกีฬาได้เก็บตัวในสนามที่ได้มาตรฐาน
ก็จะสามารถพัฒนาไปได้เร็วขึ้นหลายเท่าตัว
ท้ายสุดทางสมาคมยังมีนโยบายในการให้โอกาส
กับเด็กและเยาวชนที่มีใจรักกีฬาเรือพาย
สามารถเข้าร่วมแคมป์เพื่อฝึกการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
พร้อมกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่า
จากศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายแห่งนี้อีกด้วย